ฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะไทยลีกหนึ่งฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากสัปดาห์หน้าแล้วค่ะ
เก่าแล้วก็แชมป์ไทยลีกหกสมัยนะคะเปิดตัวนักเตะพร้อมผู้สนับสนุนเพื่อที่จะสู้ศึกไทยลีกหนึ่ง
ประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้า นะคะ โดยปีนี้ตั้งเป้าหมายกลับมาเป็นแชมป์ทุกรายการในไทยให้ได้
ตั้งเป้าไว้ว่าจะจบอันดับที่ หนึ่งถึงห้า ให้ได้นะคะ ก็ปีที่แล้วจบอันดับที่ สิบสอง
ส่วนชุดแข่งนะคะชุดเย่าก็ยังคงเป็นสีส้มกางเกงขาวและถุงเท้าสีส้ม
ส่วนชุดเยือนค่ะมีสองสีด้วยกันนะคะชุดแรกเป็นเสื้อสีชมพูกางเกงขาวถุงเท้าชมพู
และอีกหนึ่งสีคือน้ำเงินกรมธาตุทั้งชุด
เกมนัดเปิดสนามฤดูกาลใหม่นะคะ ราชบุรี เอฟ ซี ก็จะเปิดบ้านพบกับตราด เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ